เราแบบติดตามซีรีส์นะคะ เชื่อว่าคนไทย
หลายคนตอนนี้ก็คือติดตามผลงานมาโดยตลอด
แล้ววันนี้เรียกว่าคว้าตัวบุคคลที่แบบ
ว่าฮิตมาก มาได้ถูกไหม ใช่ เห็นบอกว่านี่ลงเครื่องแล้วมานี่เลยพี่มดใช่ ใช่ไหมคะ เดินทาง

공항에서 도착하고 어, 바로.
일로 오게 돼서, 오게 됐는데 어, 저도 약간.
นี่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกดีมากเลยค่ะ 많이 피곤. เหนื่อยไหมคะ
เจอแฟนๆต้อนรับก็เลยมีความสุข มาก อ๋อน่ารัก
ปกติเนาะมาเมืองไทย คะ เคยมาเมืองไทยไหม อ๋อ
태국에 혹시 처음 방문하신가요?
아니요. 어, 요번에 한 세 번째. 네, 세 번째.

รอบที่สามแล้ว มันมี นะ
แฟนมิตครั้งแรกแล้วใช่ไหม สองครั้งแล้ว สองครั้ง เป็นยังไงบ้างคะแฟนมีตที่ผ่านมา อ๋อ 지난 지난.

방콕에서 하는 팬미팅이 어땠었나요?

ติเรามีโอกาสได้ดูแต่ทางซีรีส์ไงนึกออกไหมคะมีบทบาทนั้นบทบาทนี้ไม่เคย
แบบมีโอกาสคิดว่าจะได้มาเจอตัวเป็นแบบนี้นี่เราเป็นส่วนหนึ่ง
แต่เดี๋ยวคนทางบ้านคุณมีโอกาสจะได้ไปใกล้ชิด

เดี๋ยวให้ไปแต่นี่ต้องถามเรื่องราวระหว่างบทบาท
จริงๆไม่รู้ว่าชอบบทแบบไหนมีบทแบบโรแมนติกนิดนึงแบบ business proposalอ่า
ใช่ไหมคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง

จริงๆชอบบทบาท ไปต้องไปนั่งดูแล้วไป 드라마에.

하셨는데 어, 사내 맞선도 있고 그 성스러운 아이돌도 있잖아요. 혹시 어느 스타일이 더
좋아하세요? 어, 저, 어, 어려운 질문인데.
저는 근데 다 좋아하는 것 같아요.

액션을 하고 싶을 때가 있어가지고 뭐 그때.

จริงแล้วเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยค่ะถ้าจะให้เลือก
เพราะว่าบางครั้งก็อยากจะลองแสดงในบทบาทที่เป็นแบบโรแมนติก
หรือว่าบางทีก็อยากเป็นแอคชั่นบางทีก็อยากเป็นแฟนตาซีอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบทไหนก็แล้วแต่ถ้าแฟนๆชอบเขาก็ชอบค่ะ

จริงๆตอนนี้ยังมีอีกหลายบทบาทเลยค่ะที่ยังไม่เคยลองเพราะว่าด้วยอายุเองก็ยังไม่เยอะ

Kiss scene เนี่ย ค่อนข้างโด่งดังแล้วก็แฟนๆอืม
ชอบกันเยอะแต่จริงๆในตอนที่ถ่ายค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าซีนเนี้ยจะมีกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ คือคิดว่าอาจจะเป็นซีนอื่น ๆ มากกว่า
แต่ว่าพอละครฉายออกมาแล้วเนี่ยแล้วแฟนๆต่างประเทศอะเขาชอบซีนนี้มากๆก็เลยดีใจมากค่ะ ฮะ
เคยมาเที่ยวเมืองไทยแบบไม่ได้ทำงานไหม
그냥 태국에 놀러 오신 적은 있으세요? 아니, 아직.

แต่ว่าเป็นจุดหมายหนึ่งที่เลยที่เก็บเอาไว้
ว่าถ้ามีโอกาสได้ออกมาเที่ยวก็อยากจะมาที่ไทยค่ะ เชิญนะคะ ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา